ทีนี้ก็ต้องไปตามล่ะค่ะว่าคนที่ก่อเหตุคือใคร
ไปจับตัวเขยใหญ่ของคุณยาย

เค้นสอบไปมาสุดท้ายเขารับสารภาพนะ
ว่าเขาเป็นคนฆ่ายายกับหลานเอง

คือตัวลูกเขยคนนี้เป็นคนจ่ายเงินชาปนกิจให้ยาย

ก็เลยตัดสินใจลงมือฆ่ายาย
เพื่อที่จะเอาเงินชาปนกิจสงเคราะห์นี่แหละโอ้
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะก็เป็นข่าว

กับหลานของคุณยายคือนางสาวทัศนีพันคลอง
อายุสิบเก้าปีถูกฆ่าอยู่บนบ้านเนี่ยนะคะ

โดนตีด้วยของแข็งที่ศีรษะด้านหลัง
แล้วหลานเหมือนกับมีอะไรรัดที่ลำคอด้วย

ที่อำเภอวาปีปฐุมที่มหาสารคาม

คือหน้าต่างใส่แล้ว
เหลือประตูที่ยังไม่ได้ใส่นะ

วางแผนมาจะปล้นฆ่าคุณยายนะ

ก็เลยไปคุยกับลูกสาวของคุณยาย
แล้วก็เป็นแม่ของหลานที่ตายด้วยก็

หมาที่เลี้ยงไว้ก็โดนวางยาเบื่อตายเมื่อสามวันก่อน

อย่างน้อยถ้าเกิดเข้ามาก่อเหตุ

ทีนี้ตำรวจมีการนำตัวลูกเขยคนโตเขยใหญ่
คือนายทองสรรหัดทีอายุหกสิบปี

เค้นสอบตั้งแต่เมื่อคืนเลยคุณผู้ชม

นายทองสรรน่ะรับสารภาพกับตำรวจที่สภ.นาคา
ว่าผมเนี่ยลงมือฆ่าเอง
เพราะว่าต้องการเงินชาปนกิจสงเคราะห์หมู่บ้านแสนนึง

ตัวนายทองสรรเนี่ยจ่ายให้กับแม่ยายทุกเดือน

แล้วภรรยาของนายทองสรรก็คือลูกคนโตของคุณยาย
เสียชีวิตไปประมาณห้าหกปีที่แล้ว
ทีนี้อย่างที่บอกค่ะว่าหลักการพวกเงินฌาปนกิจสงเคราะห์เนี่ยคือคนที่จ่ายนะจะเป็นคนได้กรณี ของลูกเขยลูกเขยเป็นคนจ่ายใช่ไหมดัง นั้น อืมอา

แต่ทีนี้ต้องรอให้ทางคุณยายเขาเสียชีวิตก่อน
ถึงจะได้แล้วลูกเขยเลยตัดสินใจแบบนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะทีนี้ทางด้านลูกสาวของคุณยาย
แล้วก็เป็นแม่ของหลานที่ตายเนี่ยนะคะ
นี่ชื่อว่านางปานีคนนี้ก็บอกแบบ
ให้สัมภาษณ์นักข่าวนะแค้นใจมาก
เพราะว่าคนที่ฆ่าแม่เนี่ย
คือมีศักดิ์เป็นพี่เขยคนโตถูกไหมในทองสรรเนี่ย

พี่เขยมาฆ่าแม่มาฆ่าลูกของฉันได้ยังไง

กำลังดี รับบ่

หรือว่ามือถือมาโยนทิ้งตรงนี้หรือเปล่านะคะ